จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพและบาดเจ็บอีกถึงยี่สิบแปดราย
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด ขออภัยนะคะ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นผู้จัดการวงชื่อว่าครูเต้ย
และครูเต้ยที่มีครูนำหน้า
เพราะว่าครูเต้ยนอกจากจะเป็นผู้จัดการวงแล้ว
ยังเป็นครูสอนเต้นให้กับแดนเซอร์ในวงด้วย
นี่นะคะนี่คือบรรยากาศงานศพที่บ้านนะคะ
บ้านของครูเต้ยอยู่ที่บ้านท่าแสงค่ะ
หมู่ที่เจ็ดตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
ครูเต้ยชื่อจริงว่านายวัชรไกรเย็นวัฒนาค่ะ
เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
ที่บ้านเองมีการจัดเตรียมที่ตั้งบำเพ็ญกุศล

ซึ่งคาดว่าจะถึงช่วงเย็นวันนี้นะคะประมาณสองทุ่ม
บรรยากาศค่ะเริ่มโศกเศร้า
โดยเฉพาะนายเกรียงไกรเย็นวัฒนานะคะ
และนางสาวสถาพรอนุศาสตร์พ่อและแม่ของครูเต้ยค่ะ
นายเวรพงศ์วงศิลป์หัวหน้าคณะวงหมอลำ

เดินทางมา เยี่ยมให้ กำลังใจ ครอบครัวของครูเต้ยนะคะแล้วก็ ให้สอน วัฒนธรรม

ระบุว่าเป็นการเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจ
หลังเปิดการแสดงที่อำเภอกุชินารายเมื่อคืนที่ผ่านมา
และได้กล่าวถึงครูเต้ยด้วยความอาลัยนะคะ
บอกว่าตนรับครูเต้ยมาร่วมวง๑ปี
เนื่องจากตนกับพ่อครูเต้ยเป็นเพื่อนกัน

และเรียนจบด้านศิลปะการแสดง
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาที่รับครูเต้ยเข้ามาอยู่ในวง
เต้ยแสดงความสามารถและมีความซื่อสัตว
มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองทุกคนรักครูเต้ย
ซึ่งเป็นทั้งลูกรักและเหมือนสิทธิเอกของตัวเอง
ตนก็เลยมอบหมายเอาหน้าที่นี้ไปเลย
เป็นผู้จัดการวงและยังควบตำแหน่งครูสอนเต้นด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังวางตัวให้ครูเต้ยเป็น

แต่ครูเต้ยเนี่ยค่ะครูเต้ยกลับมาเสียชีวิตก่อนนะคะ
ถือเป็นการสูญเสียสิทธิเอกที่ตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาใครมาทดแทนได้นะคะ
ฟังเสียงหัวหน้าคณะหมอลำค่ะ คือทุกๆอย่างนะครับ เก๊เฮ็ดเฮ็ดเบิดนะครับ เฮ็ดเบิดทุกอย่าง ผม
อยู่นำพ่อเด้ออย่าหนีจากพ่อพ่อบ่มีผู้ใด ก็ได้กอดกันกระมือกระมือก็ได้ให้ใส่กัน
เมื่อได้ทุกข์ ให้ด้วยกัน ผมบ่หนีจากพ่อผมจะอยู่นำพ่อ
ผมก็บอกเลยว่าวงนี้ก็เป็นวงของเต้ย ถ้าเกิดว่าบ่มีพ่อ
หากบ่มีพ่อแล้ว เต้ยก็ต้องอยู่นี่ ก็ต้องเฮ็ดวง
ก็ต้องบริหารวง หัวหน้าวงเนี่ยรักครูเต้ยเหมือนลูก
เห็นไหมคะคำพูดที่พูดถึงกันเนี่ยพูดพ่อกับลูกเนี่ยนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวครูเต้ยอีกครั้งค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ